มีเหตุที่น่าสลดเกิดขึ้นกับยายวัยเจ็ดสิบสองปีคนหนึ่งนะครับ
เมื่อถูกแรงงานชาวพม่าข่มขืนแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต
ก่อนทิ้งศพไว้ในสวนปามที่จังหวัดชุมพร ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ซึ่งก็ยอมรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงติดตามจากรายงานครับ
บรรยากาศงานศพนางสมวันที่มาอายุเจ็ดสิบสองปีที่วัดสว่างมนัสเป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีญาติและเพื่อนบ้านไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
หลังเธอถูกนายตะวันอายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวมอญสัญชาติพม่าก่อเหตุข่มขืน
ก่อนฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมและทิ้งไว้ในสวนปาล์ม เหตุนี้เกิดขึ้นในสวนปาล์มหลังบ้านเช่าของผู้ตาย
ตำบลน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร นายพรวิชัยที่มาสามีผู้ตายบอกว่า
ภรรยาเป็นคนดีไม่คิดร้ายกับใครและกับตัวผู้ก่อเหตุเองก็ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
ไม่น่าจะทำกันได้ถึงเพียงนี้
กลับไปนอนที่บ้านพักคนงานซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสามร้อยเมตร
ช่วงเช้านายตะวันก็เดินไปบ้านของเธออีกครั้ง
เพื่อไปพูดคุยกับนายพรวิชัยสามีผู้ตายและลูกชายเรื่องพระเครื่อง
แต่ระหว่างทางก็เห็นสามีผู้ตายไปส่งลูกชายออกเรือประมง
ฉวยโอกาสตอนไม่มีใครอยู่บ้าน
ฉุดกระชากนางสมวันเข้าไปในสวนปามห่างจากบ้านเกือบสองร้อยเมตรหวังข่มขืน
แต่เธอขัดขืนจึงถูกนายตะวันทำร้ายร่างกายจนหมดทางสู้แล้วลงมือก่อเหตุ
ก่อนใช้ก้อนหินทุบฆ่าปิดปากทิ้งศพไว้ในสวนปาล์มแล้วหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้สารภาพเป็นคนข่มขืนฆ่านางสมวันจริงสาเหตุเพียงเพราะเมาสุรา
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนข้อหาข่มขืนต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์และนิติเวชก่อน
จึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ขณะที่นายมินโทนน้องชายไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีที่พี่ชายก่อขึ้น
คดีนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านระแวกดังกล่าว เพราะเป็นเหตุอุกชะ
กัน ประกอบกับในพื้นที่มีแรงงานต่างด้าวอาศัยจำนวนมาก
ทำให้หลายคนเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน